ก็มีการคาดการณ์เอาไว้คุณผู้ชมว่าน้ำเนี่ย
มันจะเคลื่อนมาถึงที่ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ก็คือ เจ็ด สิงหาคมนั่นเอง
ทีนี้พอน้ำมันมาท่วมก็ต้องกังวลเรื่องของไฟฟ้า
ว่าไฟฟ้ามันจะดับจะส่งผลกระทบยังไง
ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็เตรียม สาม แผนใหญ่ที่จะรับมือ
ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาถึงนะคะเพราะว่าเมื่อน้ำมาถึงแล้ว
อาจจะเกิดไฟดับหลายพื้นที่ได้
นายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟ
เตรียมแผนที่จะรับมือมวลน้ำล้นจากเขื่อนแก่งกระจาน
กรมชลประธานมีแผนระบายน้ำวันละเก้าล้านหกแสนลูกบาทเมตร
ก็อาจจะส่งผลให้หลายพื้นที่ในเพชรชบุรีเสี่ยงไฟตกไฟดับ
หรืออาจจะถึงขั้นงดจ่ายไฟเพื่อความปลอดภัยก็ได้นะคะ
แผนแรกของทางกฟภก็ระบุว่าถ้าเกิดว่าน้ำท่วม
ระดับที่ยังจ่ายไฟได้เนี่ยนะก็จะยกมิเตอร์ให้สูงพ้นน้ำ
แต่ถ้าเกิดว่ามันท่วมในระดับสูงมากจนเสี่ยงต่อความปลอดภัยเนี่ย
กว่าจะกลับมาจ่ายไฟได้ตามเดิม
แล้วก็จากการติดตามสถานการณ์นี้
เชื่อว่าสถานการณ์ยังไม่รุนแรง

หรือว่าจะต้องใช้แผนอพยพผู้ใช้ไฟฟ้า

แนะนำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่เสี่ยง

วบคู่กับการตรวจสอบระดับน้ำ
ดังนั้นถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไร
สามารถติดต่อได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ ของกฟผ.นะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมเอาไว้เลย
เผื่อชาวเพชรบุรีตอนนี้จะตรวจสอบนะคะ
เป็นเบอร์คอลเซนเตอร์นั่นเองค่ะ
คราวนี้ก็ได้แต่ภาวนานะฮะว่า
ฝนอยากให้มันหยุดซะ

แต่ว่าตอนนี้ทางหน่วยงานต่างก็เตรียมความพร้อม
ในการรับมือนี้ในพื้นที่เพชรชบุรีนะครับ